อะไรที่ไม่เคยหายจริงอันนี้พูดมาสี่ห้าปีแล้ว
อะไรที่ไม่เคยหายทุกวันนี้มันจะหายโดยเฉพาะถังก๊าซ
เมื่อก่อนคุณผู้ชมอาจจะเอ้ยปิดร้านเสร็จแล้ว
เออไว้ ข้าง รถข้างรถเข็นน่ะหน้าร้านแหละตั้งไว้ วางไว้นะนะ
ไม่ต้องไปล็อกนะครับไม่ต้องไปเอาเข้าข้างใน
ขนาดพี่คนนี้นะเขาเอาถังก๊าซเจ็ดถังนะ
ถังใส่ลูกกงเอาไว้เลยนะ ขังถังก๊าซไว้ลูกกงเลยนะ มันมาเอาถึงสองรอบ
แล้วรอบที่สองเกิดเหตุการณ์นี้ครับ

นี่แหละครับขโมยถังก๊าซไปเห็นไหมเห็นไหมอุ้มอยู่อะอุ้มอยู่จะถึงแล้ว
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดเดียวนิดเดียวมันอูมันปืดปืดไป
ทำยังไงทำยังไงถ้ามีของอยู่ถ้ามีถังก๊าซอยู่
มันทันเราแน่เลยสะกิดเพื่อนสะกิดเพื่อน
เราทิ้งนะ มันตัดสินใจทิ้งครับ เออ

นี่ทิ้งแล้วไม่เอาไม่เอาก็ได้เออ

ขณะที่ผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าคนร้ายสองคนนะครับ
ที่ก่อเหตุขโมยถังก๊าซไปจากบ้านของผู้เสียหาย
สุดท้ายคนร้ายต้องยอมโยนทิ้ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองนะยี่สิบแปดสิงหาคม
ในตะบนทรายมูลอำเภอองคลักษ์จังหวัดนครนายก
สอบถามพี่แทนสืบวงอายุห้าสิบหกปี

โอ้โหพี่ใจพี่ได้
กลางดึกตอนที่ลูกชายคือนายพรพิทักษ์สื่อวง
อายุยี่สิบแปดปีนอนอยู่ในบ้าน

ถังก๊าซมันเหมือนถูกลากออกไปหน้าบ้าน

ถังก๊าซสองถังขึ้นรถจักรยานยนต์
ลูกชายก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามนะ
แล้วตะโกนด่าไปตลอดทางนะครับ

จนคนร้ายเนี่ยยอมทิ้งถังก๊าซครับ
ลูกนะลูกเป็นคนขี่นะ
แต่ว่าพี่สืบวงคุณพี่แทนสืบวงเป็นพ่อเป็นคนเล่านะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยชี้ให้ดูจุดที่ถูกคนร้ายเนี่ย
งัดซี่ลูกกงนี่นี่ที่เบิร์ตบอกเห็นไหม คือ พี่ โอ้โ ห
เขาไม่ได้ประมาท แน่นหนาจะแน่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เขาล็อกไว้แน่นหนาแล้วนะ
แต่มันมันงัดมันง้างซี่ลูกกงน้ำแข็งดอมเห็นไหม
คุณผู้ชม ก็เอาถังลอดออกมาเนอะ
นี่แหละ นะครับ นี่รอบครอบแล้วนะ
ใบละสองพันนะใช่ใบเปล่าใบละ
สองพันนะ เออนี่แหละที่ใช้ตามบ้านเราเนี่ย สิบห้าโลใช่ไหม
ผู้เสียหายนะครับบอกดูสิดูสิฉันเก็บไว้ตรงนี้

แต่ลูกชายตามคืนมาได้สองถังแต่สภาพนี้ก็

เพราะว่ามันมีรอยกระแทกมีอะไรแล้วนะครับ
มูลค่าความเสียหายที่เบิร์ตบอกก็คือสี่พันบาทสองใบ

ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะเพราะหลายเดือนก่อน
เคยถูกขโมยของมาแล้วฟังพี่แทนหน่อยครับ
น่าจะน่าจะคืนเดียวนะเอาสองถังเอาสี่ถังเลย เหรอฮะ
ชะล่าใจมาอีกรอบหนึ่งหยุดขายตอนนี้หยุดขายอยู่เมื่อก่อนนี้ขายอยู่แล้วก็ไว้ข้างหน้าเราคิดมันมีเมื่อก่อนไม่มีใครของหายอะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว มองดูแล้ว
มันพูดง่ายยาเยอะมันเยอะ ยามันเยอะมาก ผู้เสียหายนะครับเข้าแจ้งความที่สภ.องครักษ์
เพื่อให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
เบิร์ตบอกอีกครั้งนะอะไรที่จะใช้

นะครับไม่เคยหายปัจจุบันมันหายนะเออ
เก็บให้มิดชิดเก็บให้ดีเก็บให้แน่นหนาครับ
โหนี่ไม่งั้นต่อไปต้องทำยังไงอะ
โซ่เหรอมาร้อยเหรอมาร้อยถังรวมกันอย่างนี้เหรอ?
แล้วก็อยู่ในนี้อีก ถ้ามันจะเอามันก็ตัดได้อีกอะ

ก็ต้องยกเข้าบ้านต้องยกเข้าบ้านแต่ว่าคนค้าขายบางทีเขาไม่สะดวกอะ
ยกออกเข้าออกทุกวันทุกวันเออ